คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะครับ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนะ

บอกว่าสามัคคีคือพลัง
แล้วก็บอกว่าความรักไม่เลือกชาติภัณฑ์รวม
ถึงบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักของมนุษยชาติเป็นยังไง นี่ตั้งชื่อหนังมาด้วยนะ ตั้งชื่อหนังมาบอกว่าถ้าเกิดว่านำเรื่องนี้ไปสร้างเป็นหนัง ครับ เออ ครับอะฮะ
เนี่ยมีชื่อเรื่องว่า สิบสาม หมูสู่หนทางแห่งสันติภาพ แล้วก็หมูป่าฮูย่าผจญภัยหมูป่าผจญภัยในถ้ำหลวง ค่ะโอ้โห ครับ โอ้โห เยอะเลยนะฮะอะอยากรับฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้หลายท่านโล่งอกสบายใจแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องติดตามเรื่องของอาการของน้องต่อนะฮะ
แล้วก็ทุกหน่วยงานรวมถึงพบศูนย์เมื่อวาน
ก็บอกว่าอาการน้องแข็งแรงดีปลอดภัยดีนะครับ

เหตุการณ์ที่เราต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวันนะครับ
นั่นก็คือปฏิบัติการวันที่สามในการพาหมูป่าออกมาจากถ้ำครับ

แล้วก็มาเข้มข้นขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่แปดกรกฎาคม
วันแรกที่สามารถนำพาหมูป่าออกมาได้สี่คน
วันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคมนำพาหมูป่าออกมาได้อีกสี่คน
และเมื่อวานี้มีความจำเป็นที่จะต้องนำพาน้องหมูป่าออกมาอีกสี่คน
รวมถึงโค้ชเอกอีกหนึ่งรวมถึงหมอภาคอีกหนึ่งและซิลอีกสาม
เมื่อวานเป็นสูตร สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม รวม เก้า คนที่ต้องออกมานะครับ
เราไล่เลี่ยงกันว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ก็ต้องดูช่วงเช้ากันก่อนสักเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบนาที
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ถึงเรื่องของอาการของเด็กทั้งแปดคนที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
โดยในช่วงเช้านายแพทย์เจษฎาโชคดำรงศุกร์ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงถึงอาการของสมาชิกทีมหมูป่าแปดคน
ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากถ้ำหลวงในภารกิจของวันที่ แปด กรกฎาคม
และภารกิจของวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ
โดยคุณหมอรายงานออกมาว่าชุดที่หนึ่งและชุดที่สองเป็นยังไงบ้าง
ชุดที่ หนึ่ง ก็หมายถึงเด็ก สี่ คนแรกอายุประมาณ สิบสี่ อะใช่ไหม สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะครับ
ส่วนชุดที่สองที่ออกมาเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
ก็มีอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ปีนะครับ
คุณหมอตรวจพบว่ามีอาการปอดติดเชื้อสองคน
แต่ว่าเป็นภาวะเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะก็เลยให้ยานะครับ

ส่วนใหญ่มีเม็ดเลือดขาวสูงเสี่ยงติดเชื้อ
คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้จะรู้ผล
ส่วนเรื่องของระดับเม็ดเลือดขาวหัวใจเต้นผิดปกติ
หรือว่าอุณหภูมิในร่างกายลดต่ำ

ก็เร่งให้ยาแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
อาการของเด็กปลอดภัยแข็งแรงแล้วนะครับ

มีหนึ่งในแปดคนบอกกับคุณหมอบอกว่า
อยากกินขนมปังราดช็อกโกแลต

ซึ่งทางโรงพยาบาลได้จัดให้แล้วเรียบร้อย
คือคนถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมขนมปังราดช็อกโกแลต
บอกทีหลังเมนูผัดกระเพราแต่ทำไมได้กิน

รสชาติรสชาติด้วยคือมันไม่เผ็ดจัดเท่า

อกโกแลตมันก็ไม่ได้แข็งอะไรนักล่ะ

ตอนนี้ก็เลี่ยงอาหารรสจัดอาหารเผ็ดนะครับ
เพราะว่าร่างกายจะไม่พร้อมรับ
อย่างผัดกะเพรายังทานไม่ได้แน่นอน
แต่ว่าก็มีการให้อาหารตามขั้นตอนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเหลวพาวเวอร์เจลที่ให้มาตั้งแต่ที่ถ้ำนะครับ
จากนั้นก็จะเป็นอาหารอ่อนนะครับ
อาหารอ่อนมากนะฮะจนถึงอาหารที่ปกติแล้วนะครับ
ที่สุดก็สามารถที่จะให้อาหารปกติให้แก่เด็ก
แต่ก็ต้องประเมินเป็นรายบุคคลไปนะครับ
ฟังเสียงท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขตอนแถลงหน่อยฮะ
ทั้งแปดคนถึงเช้านี้นะฮะมีสุขภาพดี ไม่มีไข้
แล้วก็ทุกคน มีภาวะ สุขภาพจิตดีนะ
ร่างกาย สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็พูดคุยได้ปกตินะครับ
เมื่อคืนนี้ในทีมแรกสี่ สี่คนแรกที่มานะฮะ
เมื่อคืนเราก็ได้ให้ครอบครัวเข้าเยี่ยมแล้วนะ
โดยเยี่ยมผ่านทางกระจก นะ
ก็ โดยมาตรการการควบคุมโรคนะครับ
เบื้องต้นนี้เราก็คงให้เยี่ยมทางกระจก
หากว่าผลแลบทั้งหมดกลับมา ซึ่งใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันนี้นะฮะ
ถ้าหากว่าผลแล็บกลับมาแล้วว่าไม่มี การติดเชื้อ
หรือโรคอุบัติใหม่ต่างๆเนี่ยนะก็
คงจะเริ่มโดยการให้เข้าเยี่ยมโดย ตามมาตรการควบคุมโรค
คือให้ สวมเสื้อกาว แล้วก็มี หน้ากากอนามัย
สวมหมวก รองเท้าต่างเนี่ยนะ
เพื่อการควบคุมโรคแล้วก็ให้อยู่ห่างจาก ผู้ป่วยสองเมตรนะครับ

แล้วก็หลังจาก มั่นใจแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อ
จึงจะให้เยี่ยมได้ปกติครับ
นั่นแหละครับสิ่งที่คุณหมอแถลงเราก็โล่งอกนะฮะ
เพราะว่าอาการของเด็กทั้งแปดคนก็แข็งแรงดีนะครับ
สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ลุกขึ้นนั่งได้นะครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เยี่ยมผัดกระจกนะครับ
หลังจากนั้นช่วงสายเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ลานเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามโรงเรียนบ้านจ้อง
แล้วก็สนามจอดเฮลิคอปเตอร์ปากทางบ้านผาหมี
ห่างจากปากถ้ำประมาณ ห้า กิโลเมตร
เราก็จดจ้องตรงสถานที่ตรงนี้นะ
ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญในการที่จะพาน้องทีมหมูป่า
ถ้าออกจากถ้ำมาได้ขึ้นรถพยาบาลมามาขึ้นฮอ
แล้วก็มาลงที่ใกล้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะ
สนามบินเก่าตรงนั้น ใช่ฮะแล้วก็ถึงจะเข้าโรงพยาบาล
เป็นทุกจุดที่ทีมข่าวของเราประจำอยู่
เพื่อจะรายงานถึงความพร้อมและก็รายงานวินาที
ในการที่จะช่วยเหลือน้องอีกเก้าคน
ขออภัยไม่ใช่น้องสิ น้องอีกสี่คน
โค้ชเอก๑คนแล้วก็ซิล๓คนแล้วก็หมอภาคอีก๑คน
รวมเป็นเก้าคนออกมาให้ได้ทั้งหมด
แม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับสภาพฟ้าฝนคุณมืดครึ้มเลยนะ
ก็มีฝนตกลงมาด้วยนะ ใช่ฮะมีฝนตกโปรยปลาย
แต่ว่าพบศูนย์บอกว่าไม่หวั่น
เพราะว่าเราสามารถที่จะชิงพื้นที่น้ำ
รักษาระดับน้ำในถ้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ
นี่แหละครับมีรายงานว่าตาน้ำเหนือถ้ำหลวง
ก็ไหลเข้ามาเติมน้ำในถ้ำเช่นเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสาและเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
สัตว์ป่าและพันธุ์ได้นำกำลังขึ้นไปซ่อมแซม
แล้วก็สำรวจตาน้ำที่ทำทางเบี่ยงหรือว่าบายพาสไว้
เพื่อให้ภารกิจครั้งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่น
เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย
เมื่อพบศูนย์มาถึงอบตโป่งผา
และตั้งโต๊ะแถลงนั่นเองนะครับ
ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะก็เมื่อวานนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงสี่สิบ กว่าๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ
ก็ท่านผบสอรก็พูดถึงภารกิจครั้งสำคัญในวันนี้
ที่จะเกิดขึ้นทีนี้คนก็รอ

ซึ่งท่านผบสอรบอกว่าเนี่ย
ผมจะมาบอกข่าวดีว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ย ครับ

แล้วภารกิจของเราเริ่มต้นตอน สิบโมงแปดนาที
เท่านี้แหละผู้สื่อข่าวได้ยินปรบมือเฮดีใจกันใหญ่เลยนะฮะ
คำว่าวันนี้มีข่าวดีจากปากของพบสอรนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าปฏิบัติการครั้งที่สามเนี่ยเริ่มแล้ว
มีชุดแรกที่เป็นทีมดำน้ำเนี่ยฝ่าด่านเข้าไปก่อน สิบเก้า นาย
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีฝนแต่ก็ยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยปกติ
แล้วสภาพใกล้เคียงกับวันสองวันก่อน
นอกจากนี้บอกด้วยนะคะบอกว่าที่จะออกมาเนี่ย
มีน้องสี่คนโค้ชหนึ่งคนคุณหมอหนึ่งแล้วก็หน่วยซิลสาม
รวมเป็นเก้าคนทั้งหมดจะออกมาในวันนี้
แล้วก็พูดด้วยค่ะ บอกว่ายอมรับนะว่าภารกิจในวันนี้หมายถึงวันสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ก็จะเหนื่อยกว่าสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ทุกคน
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกนายเลย
ฟังเสียงผบสอรแถลงเมื่อวานหน่อยนะคะ
แล้วเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีสภาพอะไรผิดปกติเลยครับ
นิ่งเรายืนยันว่า น้องสี่ โค้ดหนึ่งแล้วก็คุณหมอ
แล้วก็หน่วยซิลอีกสามคนที่อยู่กับน้องๆเขาตลอดมาตั้งแต่วันแรก

ก็สี่บวกหนึ่งไงสี่ สี่น้องโค้ดหนึ่งเป็นห้า
แล้วก็คุณหมอหนึ่งซิลอีกสามนะครับทั้งหมดเก้าคนนะครับ
จะออกมาพร้อมกันหมดในวันนี้นะครับขอให้พวกเราให้กำลังใจด้วยแล้วกันครับ
พบศูนย์พูดมาแบบนี้เราก็เฮเลยนะฮะ
จากนั้นความสนใจทั้งหมดก็มุ่งไปที่ปฏิบัติการ
พาสมาชิกทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวง
นี่แหละฮะภาพที่เราอยากเห็นรถพยาบาลต่างที่ออกมาจากถ้ำหลวง
มีรายงานออกมาเมื่อวานว่าสมาชิกทีมหมูป่าคนที่เก้า
ออกมาพ้นหน้าถ้ำแล้วในเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที
แล้วก็ถึงโรงพยาบาลสนามในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ด นาที
ตรวจร่างกายเรียบร้อยจากแพทย์ที่โรงพยาบาลสนาม
สามารถลำเลียงโดยรถพยาบาล
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ลานจันกผักได้
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ใช้เวลาไม่นานนักนะครับก็ลงจอดที่กองบินสี่สิบเอ็ด
แล้วก็เดินทางต่อถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ต่อมาสมาชิกหมูป่าคนที่สิบถูกช่วยเหลือ
ออกมาในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที
และสมาชิกหมูป่าคนที่ สิบเอ็ด ออกมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
เรานับเวลาที่หมูป่าก้าวออกมาพ้นถ้ำนะครับ
โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการเคลื่อนย้ายหมูป่าคนที่ สิบ และ สิบเอ็ด
โดยทั้งสองลำขึ้นเดียวกันโดยทั้งสองคนขึ้นลำเดียวกันนะครับ

เมื่อถึงบริเวณลานจอดเจ้าหน้าที่ได้นำแสลนสีเขียวมากาง
รวมถึงนำร่มมากางเพื่อป้องกันแสงให้กับทีมหมูป่าด้วยนะครับ
จากนั้นใช้เวลาไม่นานก็เดินทางถึงโรงพยาบาล
ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับ
ขณะเดียวกันเองก็มีรายงานว่าหมูป่าคนที่สิบสองและคนที่สิบสาม
กำลังลุยฝ่าน้ำไปถึงโถงสองและกำลังไปถึงโถงหนึ่งตามลำดับ
โดยหมูป่าคนที่สิบสองถูกเคลื่อนย้ายถึงปากถ้ำหลวง
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
เคลื่อนย้ายขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
และเดินทางถึงโรงพยาบาลในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับ
ส่วนหมูป่าคนที่สิบสามคนสุดท้ายของทีมหมูป่า
ที่คาดกันว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นโค้ชเอก
เขาก็จะมีรหัสไงคุณว่าเป็นคนเลี้ยงหมู
เป็นคนเลี้ยงหมูนะฮะนายเอกพลจันทวงโค้ชเอก

ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที
และวินาทีของความขนลุกเหมือนกัน
เมื่อรถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
รถพยาบาลที่ขนคนอะไรนะ

ถึงโรงพยาบาลเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
และประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย

ของหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์คุณ
ตอนเห็นภาพสดเนี่ยนะคือเราได้ยินเสียงคนเฮดังมากจริงคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนั้นนะคุณอริยาผมว่าคุณน้ำตาแทบไหล
จริงผู้สื่อข่าวของเรานะเสียงสั่นเคลือเลย
รายงานออกมาบอกว่าเป็นความรู้สึกที่แบบ
มันพูดไม่ออกจริงช่วงจังหวะแบบนี้คุณ
นี่แหละคุณค่อยเคลื่อนมา

ให้เห็นเลยว่าค่อยเคลื่อนมายังไง

เออ เนี่ยคุณเป็นภาพแบบ

อยู่ในที่ที่เจ้าหน้าที่เขากำหนด
และอยู่ในความสงบแต่ในใจในหัวใจนะคุณ
โอ้โห หัวใจเต้นตึกเลย
แต่พอช็อตสุดท้ายก็ไม่ได้สงบเท่าไหร่เพราะทุกคน
เทมาด้วยความดีใจค่ะ
นี่ฮะ
คุณผู้ชมใครไม่ขนลุกบอกมา

นี่ขนขาผมลุกอยู่เนี่ยคุณ
เออนะฮะคุณคิดดูสิครับ
ว่าผู้สิทธิ์ข่าวที่ไปรออยู่ตรงนั้นโอ้โหจะความรู้สึกยังไงนะ
โอ้โหตอนที่พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคุณพัชรวริน
โฟนอินแบบสดแล้วเสียงสั่นเลย

ได้แต่เฝ้ารอเฝ้ารอจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม
ห่วงเวลาที่หมูป่าคนที่หนึ่งเดินทางมาถึงโรงพยาบาล
จนกระทั่งสองคนที่สามคนที่สี่ ห้า
และคนที่สิบสามมาถึงโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ก่อนสามทุ่มเนี่ยนะฮะ
โอ้โหประชาชนแถวนั้นก็บอกว่าตื้นตันใจมากกับภารกิจครั้งนี้นะครับ
อ้าวนอกจากหมูป่าแล้วเรายังต้องรอ
รอนี่ฮะหมอภาคและซิล
ถือว่าเป็นทีมฮีโร่ต้องใช้คำว่าเป็นทีมที่เข้าไปช่วยเหลือน้อง
แล้วคิดดูสิคุณไปกินไปนอนไปใช้ชีวิตอยู่ตรงเนินนมสาวกับน้อง
ดูบรรยากาศขนลุกตรงนี้อีกสักหน่อยฮะฟังเสียงหน่อยฮะ

นี่คือตอนเสร็จภารกิจนะแล้วเขาออกมาจากถ้ำหลวง
คนตั้งแถวรอรับรอจับมือแสดงความยินดีขอถ่ายเซลฟี่ด้วย
ทุกคนยังแข็งแรงดีอยู่เลยนะฮะถึงได้ถูกตั้งฉายาไงคุณ
เป็นคุณหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มมนุษย์ที่แกร่งที่สุดในปัตเตอร์พี
เอาไปตั้งชื่อหนังได้นะฮะสำหรับนี่ฮะชื่อฉายาเหล่านี้นะครับ
โอ้โหออกมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าร่างกายของทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับ
แข็งแรงใส่แว่นตาดำปิดผ้าปิดจมูก
แต่คุณหมอบอกแบบนี้คุณหมอบอกว่าสำหรับทั้งคุณหมอภาค
สำหรับทั้งซิลอีกสี่ท่านนะครับนะ ที่ออกมาได้นะครับ
สภาพร่างกายของทั้งหมดยังอ่อนเพลียอยู่
ดังนั้นจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของทั้งหมด
ให้ครบถ้วนให้ปลอดภัยให้แข็งแรงที่สุดนะครับ
นี่คุณภารกิจเมื่อวานนี้สำเร็จเสร็จสิ้น
จากภาพของหมอภาคและหน่วยซิลออกมาจากถ้ำ